ข่าวนี้ต้องบอกว่าสวยปังและเฮลตี้ที่สุด
บอกเลยว่าแต้มบุญเจ๊กกะลีนไม่ได้สู้แน่นอน
ยอมแพ้จริงนะคะเพราะว่าเทรนเนอร์ของพี่แอนทอง
ซุปตาทั้งนั้นค่ะคุณผู้ชมเนี่ย

มีทั้งหมากปรินนะคะโอ้ โหมาวิ่งกับพี่แอนค่ะ โอ้โห
ไหนจะพ่อแบรี่ณเดชน์ที่ว่างเป็นไม่ได้
ก็มาร่วมกวนวิ่งกับพี่แอนด้วยค่ะ
และที่ขาดไม่ได้ก็คือบัดดี้เบอร์หนึ่งค่ะ
หนุ่มเจมส์จิรายุเมื่อวานเราเล่าข่าวไปแล้วนะคะ

แถมยังเป็นคู่ฟิตคู่ซ้อมในฟิตเน็ตด้วยค่ะ

เข้าแก๊งด้วยเนี่ยค่ะที่ยืนริมสุดเนี่ยค่ะ
คือเข้าสังกัดนะคะมาเป็นเทรนเนอร์พี่แอนค่ะ

พี่ไม่ใช่เจ้าหญิงของการบันเทิงอย่างเดียวแล้วนะคะ
ทั้งกีฬาวิ่งโยคะตีเทนนงเทน

บันเทิงไทยรัฐต้องยกให้เป็นเจ้าหญิงแห่งวงการกีฬา

ที่เทรนเนอร์หล่อที่สุดในปัตตะพี

รี่หมากปริน พี่ไปจ้างเท่าไหร่เนี่ยหนูถามตรงๆหลายคนฝากถาม โอ้ยผู้ชายโทรมาชวนพี่ไปวิ่งพี่ไม่ได้ชวนผู้ชายวิ่งนะ

ก่อนวิ่งเนี่ยมันเป็นกีฬาที่เด็กผู้ชายชอบมากกว่าเด็กผู้หญิง
เราก็เลยจะได้เจอแต่เด็กผู้ชายไงอะไรอย่างนี้
ก็บอกไว้ตรงนี้ว่าเทรนเนอร์นี่เฉพาะของพี่แอนเท่านั้น
เจมส์จิก็เป็นเทรนเนอร์ให้แอนนะในการวิ่ง
แล้วก็ณเดชน์ก็เป็นเทรนเนอร์
เพราะว่าต่างคนก็จะมีเทคนิคในการวิ่งไม่เหมือนกัน
ท้ายสุดแอนก็คือวิ่งจนเท้าแตกไปอยู่คนเดียว

ก็วิ่งไปสิบโล อืม คอยโอ้โห

กะลีนเธอคงไม่มีโอกาสนี้ในชีวิตหรอกเออ
พี่แอนเหมือนเย้ยคุณผู้ชม

ก่อนหน้านี้แบบเอาข้อเท้าที่เขาแตกใช่ไหมคะ
แล้วก็หายเสร็จไปวิ่งสิบกิโลอะโอ้โห

คือเขามีความฝันที่แบบว่าจะไปวิ่งมาลาทอนประมาณนั้นน่ะ
มันเหมือนมีแรงจูงใจในการตื่นเช้านะ
ถ้าดิฉันมีเทรนเนอร์หล่อขนาดนี้นะ
แล้วอย่างที่พี่แอนบอกไปยิ่งสวยไปอีกนะ

ผู้ชายโทรตามโทรมาปลุก
อยากรู้มากเลยว่าพี่แอนไปวิ่งที่สวนไหนคะ
จะตื่นเช้าแล้วก็ตามไปวิ่งทุกวันเลยค่ะ

ไปไหมล่ะ แต่เราไม่ได้วิ่งก่อน
คงนั่งดูนะคะเพราะว่าแค่เห็นแบบลำขาเขานะ
กล้ามขาเรียวขาเขา
วิ่งแล้วต้องเท้าแตกแบบพี่แอนก็ไม่ไหวนะคุณผู้ชมนะ
ขอดูอยู่อย่างนี้ก็แล้วกันติดตามหน้าจอบันเทิงไทยรัฐก็ได้นะคุณผู้ชมนะ